แล้วก็หายเหมือนกันแต่คันนี้เป็นรถกระบาดตู้ทึบ

หลอกเช่าแล้วเอารถเขาหายไป

อย่างตู้ผมซื้อมาวันที่สิบ

สิบ สิบไม่ใช่ไม่ใช่สามนะสิบ สิบหกหรือสิบเจ็ดมก
ที่ผมซื้อตู้มา เวลาช่วงกี่โมงคะ

เรื่องนี้มีเงื่อนงำหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เป็นช่วงที่ผู้เสียหาย

อายุสี่สิบเจ็ดปีไปกับตำรวจ
ภูทรปากช่องนครราชศรีมา
เข้าไปตามหารถกระบะ

ที่ร้านอะไหล่รถยนต์มือสอง

ก็อ้างว่าซื้อมาจากที่อื่นนะแต่เธอจำได้ว่าตู้ทึบนี้มัน
ของเธอพี่จำได้ไงพี่ดวงพรพี่จำได้ไงก็พี่จำ
รถกระบะหายไม่มีร่องรอยเจ้าของร้านอะไหล่ยืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นพี่ผมไม่รู้ไม่เห็นผมซื้อแต่ตู้ทึบมา ที่มาของเรื่องราวนี้นะครับได้รับการเปิดเผยผ่านเพจ Facebook
ดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สองนะฮะซึ่งต่อมาทีมข่าวนะครับลงพื้นที่ไปเลยไปคุยกับเจ้าของโพสต์ผู้เสียหาย
คือพี่ดวงพรเนี่ยอาศัยอยู่ที่พนัฐนิคมชนบุรีนะ
เธอก็เอาคลิปหลักฐานต่างมาให้ทีมข่าวดู
แล้วก็เล่าบอกว่า ปลายปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว
โพสต์นะฮะหางานตามเพจต่าง
แล้วก็มีนายวิทยาวัฒน์ประสมศรีอายุสามสิบปี
ทักแชทมาขอเช่ารถนะอ้างบอกว่า
เดี๋ยวจะใช้เอาไปส่งอะไหล่ต่างจังหวัดนี่นี่คนนี้คือวิทยาวัฒน์นะ
คนนี้แหละจะขอเช่าให้ค่าเช่าหนึ่งเดือนเป็นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็นัดส่งมอบรถกันที่ปั๊มน้ำมันที่บางพลีสมุทรปราการ
ธันวาคมปีที่แล้วนู่นนะทำสัญญายืมกันหนึ่งเดือน
เมื่อครบสัญญาจะส่งคืนรถใช่ไหมเดือนมกราใช่ไหม
วิทยาวัฒน์อ้างบอกโอ้พี่ลุงพรผมยังไม่ว่างเลย
แล้วโอนค่าเช่ารถมาให้ ข้ามไปอีกเดือนหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์
อ้าวคราวนี้ติดต่อวิทยวัฒน์ไม่ได้ซะแล้วเธอก็เลยโพสต์ตามหาในกลุ่ม
ปรากฏว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ย ถูกหลอกเช่ารถแล้วรถหายแบบนี้เหมือนกัน
จุดสุดท้ายอยู่ที่ร้านอะไหล่รถมือสองซึ่งเธอประสานให้ตำรวจเข้าไปตรวจ
ตามที่ปรากฏในคลิปนะครับคุณผู้ชมนะฮะเบื้องต้นตำรวจภูธรบางพลีระบุว่า
เตรียมออกหมายเรียกนายวิทยวัฒน์ก่อนนะฮะแล้วก็ไปพบว่าวิทยวัฒน์มีประวัติคดียักยอกทรัพย์
แปลกเนอะ เดี๋ยวหลังจากนี้ให้ตำรวจนะทำหน้าที่ต่อด้วยนะคะ เออมันก็แปลกอยู่นะ